น่ารักของลูกสาวบ้านนี้น้องเดมี่ค่ะลูกสาวของคุณแม่ลีเดียกับคุณพ่อแมททิวนั่นเอง
เมื่อวานนี้ฉลองวันเกิดครบสองขวบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกว่าน้องเดมี่เนี่ยน่ารักมากๆเลย
บรรยากาศในบ้านเนี่ยก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ คุณแม่ลีเดียก็ไม่พลาดที่จะลงคลิปรวบรวมโมเมนต์สุดน่ารักของลูกสาวไว้ค่ะ
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบสองขวบโอ้โหเห็นแบบนี้เหล่าพี่ๆ เอฟ ซี ก็ยิ้มตามในความน่ารักของน้องเดมี่เนาะ
ย้อนไปตั้งแต่วันที่น้องเดมี่เนี่ยลืมตาดูโลกมาเลย พัฒนาการความน่ารักน่าชังเนี่ยยาวมาจนถึงตอนนี้เลยค่ะ
มีทั้งมุมหน้าทันเลนส์นะคะแกล้งทำหน้าตลกตลกก็มีค่ะเรียกว่ามาครบทุกอารมณ์จริงๆ
แต่ที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะต้องเป็นตอนท้ายคลิปคุณแม่ลีเดียเนี่ยเขาเขียนอธิบายเอาไว้ด้วยบอกว่า
Happy Birthday เดมี่เด็กหญิงแป๋วแหวววันนี้สองขวบแล้วค่ะ
เทอริเบิลทูมาแล้วยายตัวร้ายมาแล้วค่ะโอ้โห
พอได้ยินคำว่าใยตัวร้ายเนี่ยอยากรู้เลยว่าใยตัวร้ายของแม่ลีเดียเป็นแบบไหน
ได้ด้วยเหรอ เออเดี๋ยวเราให้ชมคลิปยายตัวร้ายของแม่ลิเดียกันหน่อยค่ะ
อ๋อเขาบอกว่า Terrible Two นี่

ว่าเป็นช่วงที่เด็กเริ่มเป็นตัวของตัวเอง
บางทีเนี่ยเจออะไรที่ไม่พอใจไม่ถูกใจก็จะร้องไห้ไปก่อน

แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ต้องตั้งการรับมืออย่างดีเลย
แล้วก็เชื่อว่าบ้านนี้เขาทำได้ดีเช่นกัน
เอาเห็นครอบครัวอบอุ่นแบบนี้แล้ว
ใครถามถึงคุณพ่อแมททิวไปไหน
คุณพ่อแมททิวเนี่ยตอนนี้อยู่ในระหว่างการกักตัว

ไปร่วมชมมหากรรมกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ซึ่งก็ได้อวยพรลูกสาวไว้ด้วย
บอกว่าขอให้ลูกสาวมีสุขภาพที่แข็งแรง

และถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่สามารถไปร่วมอวยพรได้ด้วยตัวเอง

คุณแม่เขาก็เลยต่อขึ้นนี่เลยจอทีวี

ทางฝั่งของคุณพ่อเนี่ยก็เตรียมเค้กไว้นั่นแหละ

ลูกยื่นให้ผ่านหน้าจอเนี่ยก็ได้กินจริง

ตื่นเต้นเหมือนกันนะว่าเออยื่นให้เนี่ย
เค้กยังไม่หลุดไปจากมือเลยแล้วพ่อกินได้ยังไง
เรียกว่าน่ารักเหมือนกันนะบ้านนี้

สองขวบแล้วขอให้เป็นปีที่ดีของน้องแล้วก็ครอบครัวต่อไปนะคะ